มีข่าวแบบนี้แล้วใจไม่ค่อยดีเลย
เจ้าหน้าที่นำกำลังปิดล้อมข้ามคืน

มีชายชาวเชียงรายในเสพยาแล้วคลั่งลูกสามคนขังเอาไว้ในบ้าน
เมื่อวานเพิ่งรายงานไปลูกสาวสองลูกชายหนึ่ง

เจ็ดชั่วโมงคุณผู้ชมลองคิดดู ค่ะ

ตำรวจภูทรเทิงครับส่วนที่กำลังทหารและฝ่ายปกครอง

อยู่ตำบลหงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้ครับ
เข้าไปจับกลุ่มผู้ชายอายุสามสิบเก้าปี
คลั่งอะคลั่งเลยเสพยาบ้า
จับลูกสาวลูกชายรวมสามคนอย่างที่น้ำแข็งบอกไว้ในบ้าน
ตั้งแต่โอ้โหเที่ยงวันศุกร์คุณผู้ชมลองคิดดู
จากการตรวจค้นบ้านเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนแล้วก็ปืนบีบีกันอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็ยาบ้ายี่สิบเอ็ดเมตร
แล้วก็เจอถุงยารักษาโรคด้วยคาดว่าจะเป็นยารักษาอาการทางจิตเวท
จากนั้นก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนที่โรงพักครับ

ส่วนเด็กทั้งสามคนเป็นเด็กชายอายุแปดขวบเด็กหญิงสิบสองเด็กหญิงสิบ
คนขณะนี้ปลอดภัยดีนะครับโดยทั้งหมดวิ่งหนีออกมาครับ
ในจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าชาร์จตัวผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นพบว่าเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีเนี่ยสิบเอ็ดขวบเนี่ยมีร่องรอยถูกนะครับ
ต่อยที่หน้าฮะ ต่อยลูกครับได้รับบาดเจ็บ
แต่เด็กเล่าแบบนี้คุณผู้ชมบอกพ่อหลอน
หลอนยาแล้วคลุ้มคลั่งจำหน้าลูกไม่ได้
ตอนนั้นน่ะนะก็เลยลงมือทำร้ายหนู
ขณะที่พ่อของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าลูกชายติดยาเสพติดครับ
เคยเข้ารับการบำบัดมาแล้วถึงสองโรงพยาบาล
แต่ลูกชายไม่ยอมกินยาไงกลับมาไม่กินยา
แล้วแถมยังแอบเสพยาเสพติดยาบ้าเป็นประจำอีก

คุ้มคลั่งแบบนี้ตั้งแต่คืนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีสหวิชาชีพรวมถึงจิตแพทย์
เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
หาแนวทางป้องกันพ่อของเด็กนะครับ

เอาปูปู่กอดหลานหน่อยนะ